ขึ้นชื่อว่ารถบรรทุก ไม่ใช่สักแต่ว่าจะบรรทุกจะใส่ของใส่ของอย่างเดียวนะ ครับครับ
สิ่งที่ห้ามลืมเลยรัดมัดแล้วก็คลุมให้เรียบร้อย
ไม่งั้นนะรถที่เขาขับตามมาข้างหลังจะซวยแบบนี้ค่ะ
ทันมองไหมคะคุณผู้ชมมันหล่นใส่แบบจังแบบนี้ค่ะ

เออเอาเราก็ตามขับรถตามนี่ขนาดคิดว่าทิ้งระยะห่างแล้วนะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ถนนชนบุรีพัทยาเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้ทางฝั่งรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะทำเรื่องเคลมประกันไปแล้ว
แต่กลายเป็นว่าเธอเป็นคนผิดเอ้าเสียประวัติไปอีกค่ะ

บอกว่าอยากให้รถคันข้างหน้านั้นมารับผิดชอบหน่อย
แล้วขอความร่วมมือใครที่มีกล้องหน้ารถ
แล้วถ่ายเห็นทะเบียนรถคันข้างหน้าแบบชัดเนี่ยอยากให้บอกหน่อย
เพราะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็จะบอกเหมือนกันค่ะ
บางทีนะไอ้รถคันข้างหน้าไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ว่าของจากรถตัวเองตกใส่คันหลัง
บางคนเขาบอกว่าต้องขับตามไปนะไปบีบแตรปีนปีน
เปิดกระจกดักหน้าบอกให้เขาจอดว่า
พี่ของจากรถพี่มาหล่นมาใส่รถเรา
แล้วเอาจริงทะเบียนก็ได้
อยากเห็นทะเบียนแบบชัดอย่างน้อยจะได้ตามตัวได้นะคะ

สำหรับรถที่จะบรรทุกของขนของครับ
รัดมัดคลุมจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะคะ

รัดแล้วแน่นะวิ